มีกระแสข่าวลือออกมาในแวดวงการเมืองอย่างหนักเลย
ว่านางสาวยิ่งลักชินวัฒน์เดินทางออกนอกประเทศไป
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ตั้งแต่เวลาประมาณ สามทุ่มกว่าหรือเปล่า
ก็มีการตรวจสอบว่าคุณยิ่งรักชินวัฒน์

เมื่อวานี้ทางด้านของเพื่อไทยเองเขาก็ยังบอกว่า
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อยู่ที่บ้านพัก
ไม่ได้เดินทางไปที่ไหนไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศ
แล้วก็ยืนยันว่าจะไปรับฟังคำพิพากษา
แล้วก็เมื่อกี้ที่คุณระพีพันธ์รายงานมาบอกว่า
นางสาวยิ่งลักษณ์จะเดินทางออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงเช้าเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เราไปเกาะติดบรรยากาศที่บ้านพัก
ของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์นะครับบ้านเลขที่ สามสิบแปด

ทีมข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดรายงาน
อยู่หน้าบ้านพักของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์

ค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มาเกาะติดบรรยากาศที่หน้าบ้านพักของนางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะ
แม้ว่าเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์จะไม่ได้มีการปรากฏตัวให้สื่อมวลชนได้เห็นนะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะสื่อมวลชนหลายสำนักนะคะจะเห็นได้ว่าลานจอดรถที่ด้านข้างของบ้านพักนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะ
ตอนนี้ค่ะสื่อมวลชนหลายๆสำนักนะคะเริ่มที่จะทยอยเดินทางมาเพื่อที่จะมาเกาะติดรอติดตามการเดินทางของนางสาวยิ่งลักษณ์
เพื่อที่จะไปสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องไปรับฟังการตัดสินคดีรับจำนำข้าวนะคะ
บรรยากาศที่หน้าบ้านพักนะคะตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะที่ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราได้มาเกาะติดนะคะ
ซึ่งบรรยากาศโดยทั่วไปในวันนี้นะคะก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะไม่ได้มีการ จัดกำลังเจ้าหน้าที่ของท้องที่สน.ลาดพร้าวค่ะ
มาดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบพื้นที่หรืออำนวยความสะดวกแต่อย่างใดค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะทางด้านหลังนี้นะคะ สื่อมวลชนก็ตั้งกล้องรอแล้วนะคะ
เพื่อที่จะรอหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะทางผู้ใกล้ชิดของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะได้มีการแจ้งว่า
เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะจะเดินทางออกมาจากบ้านนะคะพร้อมกับขึ้นรถออก ไปจากบ้านพักค่ะ
เบื้องต้นก็มีการแจ้งว่าอาจจะเดินออกมาทักทายกับสื่อมวลชนบ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องรอดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการ หรืออย่างไรค่ะ
บรรยากาศโดยรวมนะคะก็ไม่ได้มีการ ตั้งข้อสังเกตหรือว่ามีความผิดปกติอย่างใดนะคะ
ก็ยังมีการเปิดช่องทางถนนให้สัญจรตามปกติค่ะจะมีเพียงเจ้าหน้าที่ที่ประจำการในป้อมป้อมตรวจการของสน.ลาดพร้าวนะคะ
ที่จัดเจ้าหน้าที่มาดูแลรักษาความเรียบร้อยหนึ่งนายเพียงเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ
มีประชาชนเดินทางมารอให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์สองคนนะคะพร้อมกับใส่เสื้อ มาเชียร์ให้กำลังใจค่ะ
ก็ต้องติดตามดูนะคะว่าตอนนี้ค่ะเวลาประมาณหกนาฬิกากว่าๆแล้วนะคะ นางสาวยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งกำหนดการหรือความชัดเจนอะไรออกมาให้สื่อมวลชนได้รับทราบนะคะว่าจะออกมาพบ
ปะกับสื่อมวลชนประมาณเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือไม่นั้นนะคะซึ่งหลายๆสำนักนะคะก็ติดตามรอทำข่าวอยู่ที่หน้าบ้านพักค่ะ
ทั้งหมดก็คือสถานการณ์รายการรายงานความเรียบร้อยที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านี้นะคะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากบ้านพักนางสาวยิ่งลักษณ์ซอยโยธินพัฒนาสามค่ะ